ติดตามกันต่อนะคะประเด็นนี้บ้างสาวท้องแก่คือพอท้องแก่มากปวดท้องใกล้คลอด
ก็ต้องไปโรงพยาบาลแต่ปรากฏว่าไปมาแล้วสองรอบแล้วหมอไล่กลับบ้าน
ทั้งที่ปวดท้องจะคลอดเนี่ยนะคะบอกว่าปากมดลูกเนี่ยยังเปิดไม่ถึงสามเซน
เลยบอกไล่ให้กลับไปก่อนนะคะ

เป็นยังไงต้องมาคลอดเองกันที่บ้านเลยค่ะ

ทำไงวะเนี่ย ดึงออกมาลูก ดึงไงอะลูก เอาแบกมาลูก หัว โอ้ มามามา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยลูกกู เอาผ้าห่อดิเอาผ้ามา เอาผ้ามาเอาผ้ามา อย่าดึงอย่า ดึง
เดี๋ยวเดี๋ยว

ต้องมาทำคลอดกันที่บ้านเองทุลักทุเลกันน่าดูนะคะ
เพราะว่าคุณแม่ท้องแก่คนนี้คือเธอปวดท้องจริง
จนทนไม่ไหวอะค่ะคือไปหาหมออย่างที่บอก
ไปมาสองรอบหมอบอกปากมดลูกมันยังไม่เปิด
กลับไปก่อนกลับไปรอก่อนนะคะเอาไปเอามาเลยกลับมาเบ่งคลอดเอง
กันที่กลางบ้านแบบนี้เลยญาติญาติก็ต้องมาช่วยกันค่ะ
แต่ละคนก็เก้กังคือเขาไม่มีใครชำนาญในการทำคลอดนะคะ
แต่ในที่สุดเธอก็เบ่งคลอดออกมาเองเป็นทารกเพศชาย
คนเป็นพ่อเนี่ยถึงกับร้องไห้เลยค่ะหลังจากที่คลอดเสร็จญาติญาติ
รีบโทรหาหนึ่งหนึ่งหกเก้าให้มารับแม่และเด็กไปโรงพยาบาล
เพราะว่ายังไงก็ต้องให้เจ้าหน้าที่เป็นคนตัดสายสดือและมาดูแลเด็กด้วยนะคะ
เพราะเด็กแรกคลอดก็คือต้องดูอาการกันหน่อยค่ะ
คลอดลูกที่บ้านของหญิงสาวรายนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกไปคือมันไม่ใช่ความตั้งใจนะ
ไม่ใช่ว่าแบบฉันตั้งใจจะคลอดเองไม่ใช่
แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย คุณแม่วัยยี่สิบเจ็ดปีคนนี้ไปหาหมอที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในอำเภอแหลมฉบัง
ไปมาแล้วถึงสองรอบแต่โดนหมอไล่กลับบอกว่าปากมดลูกยังไม่เปิด
เปิดแค่ไม่ถึงสามเซนเองยังทำคลอดให้ไม่ได้กลับบ้านไปก่อน
ถ้าน้ำคร่ำแตกเมื่อไหร่ค่อยกลับมาอันนี้คุณหมอบอกนะคะ
แต่เธอมาถึงบ้านไม่ถึงสองชั่วโมงค่ะเนี่ยค่ะก็เบ่งคลอดเองเลยนะคะ
ไปประมาณ ประมาณห้าทุ่ม ใช่ค่ะ ของเมื่อวานนี่เหรอ
แล้วก็ไปอีกทีตอนตีสามหมอเขาไล่กลับมาอีกเขาบอกว่าน้ำค่ำยังไม่แตก
ยังไม่รับคลอดไม่ทำคลอดให้อะไรอย่างนี้จนประมาณตีสี่
หัวออกมาแล้วตีสี่เกือบตีห้าคลอดตอนประมาณตีห้าสิบนาที
ล่าสุดค่ะทั้งแม่และเด็กเนี่ยปลอดภัยทั้งคู่เลยนะคะ
แต่ว่าทางญาติก็ยังติดใจอยู่ว่าทำไมคุณหมอไม่ยอมรับไปทำคลอดให้
ก็เลยร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวว่าอยากให้โรงพยาบาลชี้แจงหน่อย
ทำไมไม่รับทำคลอดทั้งทั้งที่คือตัวคุณแม่เองเนี่ย
ก็ปวดท้องมากจะคลอดอยู่แล้วยังไล่ให้กลับบ้าน
ก็กลัวว่าถ้าเกิดว่านี่คือนี่ยังดีที่คลอดออกมาได้อย่างปลอดภัย
แต่ถ้าเป็นอะไรขึ้นมาใครจะรับผิดชอบนะคะ
เรื่องนี้ต้องรอทางโรงพยาบาลออกมาชี้แจงอีกครั้งด้วยค่ะ
ว่าสาเหตุที่คุณหมออ่าให้กลับบ้านก่อนเนี่ย
เป็นเพราะอะไรเกิดความเข้าใจผิดกันตรงไหนหรือเปล่า
แต่อย่างน้อยทั้งแม่และเด็กก็ปลอดภัยนะคะทั้งญาติญาติ
ก็เลยตั้งชื่อเล่นให้ทารกน้อยว่าน้องบุญลือค่ะ อ๋อ
ก็ต้องรอการชี้แจงนะคะว่าแท้จริงแล้วคืออะไร